คุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะวันนี้อยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราวันนี้มาเริ่มต้นกันที่นักร้องหนุ่มมาสนุ่มพี่บูรินบุญวิสุทธ์นะคะ
จะกี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยถอดแว่นตาให้เราได้เห็นสายตาของเขากันเลยนะคะล่าสุดกลับมาพร้อมกับผลงานใหม่
อัลบั้มใหม่นอกจากนี้ค่ะยังมีคอนเสิร์ตใหญ่ให้ได้ชมกันอีกด้วย
บอกเลยว่าครั้งนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าขนทั้งเพลงฮิตเพลงใหม่มันแน่นเลยนะคะ
และมาในแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบดิสโก้ซึ่งคุณผู้ชมก็จะได้เห็นกันอีกด้วย

ปีตื่นเต้นนะครับเพราะว่าจริงเราไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้มานานพอสมควร
แล้วธีมมันก็จะกลายเป็นคล้ายกับหนังเรื่องหนึ่ง
กลายเป็นหนังครับเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นภาพยนตร์
เป็นหนังมีทั้งฉากบู๊ฉากโรแมนติกฉากเศร้ามีทุกอย่างรวมอยู่ในนั้น
ใครช่างพูดว่าเขาไม่ยอมถอดแว่นตานี่ถอดเลยพูดปุ๊บถอดปั๊บเลย
ที่ลองมาจับการแสดงดูครั้งแรกจะจริงจังขนาดไหนไปฟังกันค่ะ
ก็ตื่นเต้นครับสนุกครับแล้วก็บทอะไรทุกอย่างสไตล์ทุกอย่างมันแปลกมาก
ดีใจค่ะเป็นศิลปินที่ชื่นชอบตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ

ผมคิดว่าน้องรุ่นใหม่มีอะไรที่ผมได้เรียนรู้หลายอย่าง
แล้วก็นำมาพัฒนาตัวเองได้ก็สนุกที่ได้ทำงานร่วมกัน
แต่ว่าทางพระเอกกับนางเอกเอ็มวีเนี่ยเขาบอกว่าให้สัมภาษณ์แค่เฉพาะเรื่องงาน